สวัสดีค่ะ ดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะ
ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ อยู่ในส่วนของหอประชุมค่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะจัดเป็นศูนย์ ศูนย์อาสาสมัครนะคะ
ในสิ่งที่เขาก็จะเหมือนกับหาอาสาสมัครไปช่วยในส่วนต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นคนจัดคิวขึ้นรถบัสนะคะ หรือว่าคนจัดคิวเข้าห้องน้ำ
คนคัดแยกขยะนะคะ เพราะว่าขยะก็จะเยอะมากในส่วนของที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็จะมีทีมในการคัดแยกขยะแบบนี้ แล้วก็อาสาสมัครซึ่งก็จะมีอย่างผมวันนี้มาสมัครเป็นล่ามค่ะ
แต่ละคนก็ไปประจำหน้าที่ของตัวเอง
ทีนี้การทำงานตรงนี้เนี่ยบุ๋มเองตั้งแต่วันที่ทราบข่าว สิบสาม ตุลาคมค่ะ
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ บุ๋ม ต้องถ่ายรายการอยู่
แล้วก็ บอกตามตรงว่า ทำงานไม่รู้เรื่องเลย พยายามคุมสติของตัวเองให้อยู่
พยายามที่จะ เอ่อ ทำงานต่อไปให้ดีที่สุด
แล้วก็พอรู้ข่าวจริงๆคืนนั้นก็ได้แต่นั่งร้องไห้
แล้วก็ต้องเตรียมตัวบินไปต่างประเทศเลยทำอะไรไม่ได้เลย
วันที่บุ๋มเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะบุ๋มไม่มีเสียงหัวเราะ
บุ๋มไม่มีอารมณ์มานั่งถ่ายรูปปกติเวลาคนเราไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปประเทศสวยๆ ไปถึงญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
มันต้องถ่ายรูปเซลฟี่อะไรมากมาย แต่นี่บุ๋มไม่มีอารมณ์ทำอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
คือ มันเศร้าอะเหมือนกับมีอะไรที่สำคัญในชีวิตของบุ๋ม หลุดออกจากร่างบุ๋มไป
เพราะว่าตั้งแต่บุ๋มเกิดมา บุ๋มก็เห็นพระองค์ท่านมาตั้งแต่เกิด
บุ๋มเห็นพระองค์ท่านทรงงานหนักมาตั้งแต่เกิด สี่สิบ แล้ว ทันค่ะ
ตอนเห็นท่านทรงงานหนักไปตามป่าไปตามเขา ไป มีพระราชกรณียกิจต่างๆ
เราเห็นภาพตรงนั้นมาโดยตลอด ดังนั้นพอณวันหนึ่งท่าน ไปสู่ฟากฟ้า
เหมือนอะไรหลุดออกจากร่างเรา เหมือนสิ่งสำคัญหลุดออกจากร่างของเราไป
น้ำตาไหลโดยไม่ต้องบิ้วอะไรเลยค่ะ
บุ๋มเองเนี่ยใช้ชีวิตมาโดยที่มีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ หลายๆด้าน
ทั้งด้านเรื่องของการศึกษาทั้งเรื่องของการทำงาน ไม่เกี่ยงงานหนัก
ทำงานเพื่อสังคม องค์กรทำดีเกิดขึ้นเพื่อ เดินตามรอยเท้าของพระองค์ท่าน

บุ๋มเล่นเรือใบ แข่งเรือใบ ก็เพราะมีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบ
บุ๋มถ่ายภาพ ก็เพราะมีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบ
ชีวิตบุ๋ม มีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบมาโดยตลอด
ดังนั้นพออย่างที่บอกว่า สิบสาม ตุลาคมตอนนั้นเลยเป็นถึงเวลาที่

ตอนนี้ก็เลยมาคิดแค่ว่าแล้วเราล่ะเราจะเดินต่อไปอย่างไร
นึกอะไรไม่ออกค่ะวันที่ลงจากเครื่องบินนะ
บุ๋มก็ตรงดิ่งตอนตีห้าเนี่ยก็ตรงดิ่งมาที่นี่เลย
มาที่สนามหลวงมานั่งตรงกำแพงวัง
นั่งร้องไห้จนถึงสิบโมงเช้า ทำอะไรไม่ถูก
แล้วก็คิดได้อย่างเดียวว่าก็หันซ้ายหันขวา
มี ซุ้มไหนให้ช่วยทอดไข่ทำอะไรที่เราทำได้ก็ทำไปก่อน
และนี่คือสิ่งที่ทำค่ะ ทำในสิ่งที่เราทำได้
ทำในสิ่งที่จะสามารถเป็นสิ่งดีๆเล็กๆของพวกเราทุกคน
ที่สามารถทำได้เพื่อพระองค์ท่าน
อย่างน้อยเราทุกคนต้องเลิกทะเลาะกันแล้วนะคะ
เราทุกคนต้องไม่ดราม่าใส่กันตอนนี้ผมเห็นหลายประเด็นมากเลย
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสีเสื้อ ผมว่า มองที่ตัวเองกันดีกว่าค่ะ
เราทำอะไรหรือยัง เดี๋ยวนี้เรามีโลกโซเชียลกันถึงตัวกันง่ายๆ
เราต้องใช้โลกโซเชียลกันให้ถูกทางนะคะ ส่งเสริมกันและกันดีกว่าค่ะ
ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่น่าอยู่ตามที่ฝรั่งเขาบอกมา
เขามีการโหวตกันแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าเราทะเลาะกันเอง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ดังนั้นรักกันดีกว่าค่ะ
แล้วก็มองกันแบบใจกว้าง นั่งพิจารณาตัวเองดีกว่าว่าเราทำอะไรหรือยัง
คำพูดมันคือกำลังใจนะคะ เหมือนกับวันนี้ค่ะที่ไลฟ์กันอย่างนี้เนี่ย
ก็อยากจะขอกำลังใจเช่นเดียวกันในการทำความดีบุ๋มทำความดีบุ๋มอยากขอกำลังใจ
เหมือนกับทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเราทำดีแล้วมีใครเห็นคุณค่าของเรา
เราก็มีกำลังใจถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่คิดดีทำดีค่ะ
แล้วก็วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยกัน เริ่มต้นในการทำความดีด้วยกันเหมือนกับน้องๆเหล่านี้นะคะ
หลายๆคนบอกว่าแล้วถ้าฉันไม่สามารถมาที่สนามหลวงได้ฉันทำอย่างไรได้บ้าง นะคะ
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว นั่งถือศีลภาวนา สวดมนต์ ทำบุญทำทาน ถวายสังฆทานเป็นพระราชกุศล
ทำได้เลยค่ะ ทุกอย่างเราสามารถทำเพื่อในหลวงเราได้ทำเพื่อพ่อของพวกเราได้
ดังนั้นตอนนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้เดินต่อไป แล้วก็มีรอยยิ้มกลับมาในเร็ววันนะคะ เหมือนกันค่ะ
อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ วันนี้บุ๋มขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ